ชาวบ้านขับรถแล้วก็ไปกลับรถ
ตรงจุดที่อาจจะห้ามกลับจริงแหละ

ปรากฏชาวบ้านนะก็คุยกับตำรวจ
เอ๊ะพี่พี่ไปสวนละมุดมาไหมเนี่ยพี่ตำรวจพี่ไปกินละมุดมาหรือเปล่า

กลิ่นละมุดออกจากปากพี่ตำรวจ

ขอดูบัตรพี่ตำรวจหน่อยสิพี่ตำรวจว่ายังไงคุณผู้ชม
ก็เลยเป็นการโต้เถียงระหว่างตำรวจกับประชาชนนะฮะ

แต่คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้อยากให้ฟังความสองด้านจริงนะครับ
ฟังความด้านเจ้าของคลิปก่อนนะฮะ

ก็ใส่เครื่องแบบเต็มก็คือตำรวจจริงนี่แหละนะฮะ

เพราะว่ากลับรถในจุดห้ามกลับนะครับ
ตรงข้ามตลาดนัดบ้านพนมดินในตัวอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับ
แล้วก็พอกลิ่นละมุดออกจากหน้ากากอนามัยของตำรวจ
ชาวบ้านเขาก็เลยขอดูบัตรหน่อยนะครับ
แต่ตำรวจนายนี้บอกว่าบัตรอยู่ที่สถานีตำรวจ

ชาวบ้านสงสัยว่าตำรวจนายนี้เมาแล้วปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า

เอ้าก็โดนเรื่องของตำรวจอะ

ขณะที่กล้องวงจรปิดจับภาพวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมเมื่อวานนี้นะฮะเวลาทุ่มกว่า

ตำรวจนายนี้เดินไปเดินมาใกล้จุดกลับรถนี่แหละฮะแล้วก็โบกรถกระบะสีเข้มที่ยูเทิร์นมาให้จอด
จากนั้นไม่นานก็มีรถกระบะอีกคันกลับรถตามมาก็ถูกเรียกให้จอดเหมือนกัน
สิ่งที่ชาวบ้านเขาสงสัยอยู่ว่าตำรวจนายนี้เป็นตำรวจจริงหรือเปล่า

ถ้าเป็นตำรวจในพื้นที่ชาวบ้านเขาจะรู้จักดี

ไม่พกบัตรเจ้าพนักงานในขณะปฏิบัติหน้าที่
และยังสงสัยว่าถ้ามาตั้งด่านทำไมถึงปฏิบัติหน้าที่อยู่คนเดียว
มาเดี่ยวโดดแบบนี้แล้วมันไม่มีอุปกรณ์ในการเหมือนตั้งด่าน
เขาต้องมีไฟติดเขาต้องมีผู้บังคับบัญชามาด้วยนะ

ปรากฏว่านี่เจ้าของไลฟ์บอกว่าตำรวจในในไลฟ์เนี่ยนะครับ
ก็ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงนี้เหมือนเดิม
แล้วก็มีรถหลายคันมาก็ไม่เห็นเรียกให้จอดแล้วเลย
เจ้าของคลิปอยากฝากผู้บังคับบัญชาตรวจสอบตำรวจหน่อยนะครับ

แล้วก็เรียกตรวจรถถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า
จุดดังกล่าวเป็นพื้นที่รับผิดชอบของสพพนมดงรัก
ทีมข่าวของเราก็พยายามติดต่อสอบถามไปยังสพ.
ก็คืออยากคุยกับผู้กำกับเลย
กริ้งกริ้ง

ก็เลยยังไม่ได้คำตอบว่าตำรวจนายนี้เป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
แล้วทำไมถึงมาปฏิบัติหน้าที่โดดเดี่ยวแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวรอถ้าทางภูมิกับสพพนมดงรักออกมาเปิดเผย

เราก็อยากฟังความชี้แจงจากฝั่งของตำรวจเหมือนกันนะ
อันนี้ประชาชนเขาสงสัยเขาก็เลยมีคำถามมา